พาไปดูเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเขา
เชื่อว่าเป็นพญานาคคายน้ำกันหน่อย
เป็นน้ำผุดนะคะที่โผล่ขึ้นมาจากใต้ดิน

ชาวบ้านเขาเชื่อแล้วก็พาไปกราบไหว้เลยนะคะ
ส่องกันให้ดี เป็นยังไงดูค่ะ

เพิ่งจะเห็นบุญมือนี้ได้ทุกมือว่าเป็น เห็นอะไรไหมครับคุณ เห็นน้ำผุดค่ะ
ไม่มีเลขอยู่ข้างบ่อใช่ไหม ไม่มียังมองไม่เห็นแต่มีแต่บ้านเลขที่ให้คุณผู้ชม
ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม ใช่ชาวบ้านที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา

เพราะว่าเจ้าของบ้านบ้านเลขที่หนึ่งสี่สองหมู่สิบเอ็ดเนี่ยนะ
เขาไปเจอน้ำเนี่ยมันผุดเป็นปุดขึ้นมาจากใต้ดิน
ซึ่งตรงนี้อยู่ใกล้กับต้นมะม่วง

ทีนี้พอชาวบ้านเขาร่ำลือกันไป

แล้วก็เอาดอกไม้เอาถูบเทียนติดมือมาด้วยมากราบไหว้บูชา
เพราะชาวบ้านเขาดูสิคะเนี่ยโอ้โหมาเป็นแบบกระถางทูบเลยนะคุณผู้ชม
ชาวบ้านเขาเชื่อว่านี่คือปรากฏการณ์พญานาคคายน้ำ
แล้วบางคนนะเขาเอาภาชนะมาตักน้ำตรงนี้ที่มันผุดไป
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปเอาไปทาจุดที่ปวด
เอาไปทาที่เข่าที่หลังที่ขาเพราะว่าจะช่วยให้หายปวดได้
บางคนจะเอาไปดื่มกินก็มีค่ะ
จากการสอบถามคนที่พบบ่อน้ำผุดนี้เป็นคนแรกเนี่ย
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าไปเจอมาเมื่อวันที่สิบตุลาคม
ฝนมันตกลงมาแล้วพอไปที่ใต้ต้นมะม่วงเนี่ย
เห็นเป็นน้ำซึมออกมาตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะ

ทีนี้เธอก็เลยลองขุดลงไปเรื่อย
ยิ่งขุดน้ำมันยิ่งแรงขึ้น
แล้วเธอบอกว่าเธอไปหาไม้ไผ่มานะ

แล้วเอาไม้ไผ่ทิ่มลงไป
เพื่อที่จะดูว่าน้ำเนี่ยก้นบ่อมันอยู่ตรงไหน

ปรากฏว่าพอเอาไม้ไผ่สองเมตรปักลงไป
สุดปลายไม้ไผ่แล้วอะค่ะมันยังไม่ถึงก้นหลุมเลย
ทีนี้ก็เลยไปถามเจ้าของบ้านคุณป้าเจ้าของบ้านว่า
ป้า ป้ารู้ไหมตรงนี้มันมีท่อประปาอยู่ไหมเผื่อท่อประปาใต้ดินมันแตกป้าแกบอกว่าโอ๊ยไม่มีหรอกตรงนี้ไม่มี
ประปา ทีนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่มันสอดคล้องกัน แล้วยิ่งทำให้เชื่อใหญ่เลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่สาว พี่สาวเนี่ยไม่ได้อยู่ที่โคราชนะ แต่ทำงานอยู่ที่กระบี่ จู่ๆพี่สาวโทรศัพท์มา แล้วก็ ครับ
ถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าอะน้องก็งงสิทำไมพี่ถึงโทรถามแบบนี้พี่เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะบอกว่าเนี่ยฉันฝันนะเธอฝันว่ามีงูเจ็ดตัวมาขดรอบบ้าน
หมอดูบอกว่าอ๋อมีพญานาคมาขอใช้สถานที่
เพื่อที่จะคายน้ำออกจากถ้ำใต้ดิน
เมื่อหมดบุญต่อกันแล้วเดี๋ยวพญานาคจะไปเองไม่ต้องทำอะไร
นี่แหละค่ะที่หมอดูบอกแบบนี้
เลยทำให้เจ้าของเชื่อว่าน่าจะเป็นพญานาคคายน้ำ
ซึ่งเจ้าของบ้านตอนนี้เขาทำเป็นรั้วคุณผู้ชมเห็นไหม
เป็นไม้กั้นล้อมรอบแล้วก็เอาเสือมาปู
มีกระถางทูบมีโต๊ะวางดอกไม้เตรียมเส้นไหว้
แล้วมีคนไปไหว้ตักน้ำไปกราบไหว้บูชา
เอาไปทาเอาไปดื่มกินอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ

เพราะเราก็ไม่รู้ว่าน้ำตรงนี้มันมีสารที่มันเป็นสารเคมีอะไรที่อยู่ใต้ดินหรือเปล่าเดี๋ยว